พระนครศรีอยุธยาเมื่อคืนที่ผ่านมาห้าทุ่มค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งหมุนเคว้งกลางถนนเลยนะ
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งเขาจอดอยู่ที่หน้าร้านอาหารค่ะ
ล้มระเนระนาดพังเสียหายแบบนี้ทั้งหมดเก้าคัน
ซึ่งรถกระบะคันนั้นจอดอยู่แต่คนขับไม่อยู่
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ตำรวจติดตามตัวอยู่นะคะ
โดยช่วงที่เขาลงมาก่อนที่เขาจะหายไป
เขาพูดพึ่มพำพึ่มพำแล้วก็บอกคนแถวนั้นว่า
เบรกมันค้างเบรกมันค้างแต่คนที่อยู่ในร้านเขาบอกว่า
ไม่น่าจะใช่นะอาจจะเป็นการตั้งใจดริฟต์รถ
แล้วมาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา
ไปพร้อมกับกู้ภัยค่ะไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
จุดนี้คือถนนเดชาวุฒิตำบลประตูชัย
อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
มันอยู่ที่บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง

จุดนี้พอไปถึงเจ้าหน้าที่พบรถกระบะอีซูซุ
สีขาวสี่ประตูเนี่ยคันนี้ฝากระโปรงสีดำเนี่ยนะคะ
จอดอยู่ในสภาพกันชนไฟหน้ารถแตก
มีรถจักรยานยนต์ถูกชนล้มระเนรนาศเก้าคัน
แต่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาเห็นอะไรบ้าง

เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุนั่งอยู่ในร้านอาหาร

จู่เห็นรถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะคันนี้ดริฟท์
ดริฟต์ก็คือหมายถึงว่ารถเนี่ยมันหมุนหมุน
แล้วก็มาชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งจอดอยู่หน้าร้านอย่างจัง
ช่วงเวลานั้นหลังจากที่รถมันชนกันแล้ว
เขาเห็นคนขับรถกระบะเป็นผู้ชายแต่งชุด
คล้ายกับชุดพนักงานโรงงานลงมาดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกคนที่มามุงดูเหตุการณ์บอกว่าเบรกมันค้างครับ
จากนั้นทำท่าทำทีเหมือนโทรศัพท์
แล้วอาศัยช่วงชุลมุนหลบหายไปเลย

พอผมลงมาสัมภาษณ์ ถามคนขับคนขับเขาบอกว่าเบรกค้าง เป็นน่าจะเป็นพนักงานนะครับ มาคนเดียว พนักงานมาคนเดียวเหรอครับ
บอกว่าจะเดินไปแจ้งความเสร็จแล้วหายไปเลย หายไปเลยครับ ครับ ความเสียหายรถกี่คันที่เห็นเนี่ย ที่เห็นแล้วเก้าคันครับ
เก้าคันเหรอครับครับแต่คือเราเห็นว่าเขาดิบมาใช่ใช่คือเขาบอกเขาบอก
เบรกค้างจะภาพวงจรในกล้องน่าจะมีต้องไปขอที่ร้านนะครับ หมุนมาเลยเหรอครับหมุนมาเลย พลิกเลยปื๊ดแล้วก็หมุนมาเลยครับ เนี่ย
เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าจุดนี้มันมีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขอดูนะคะตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยเบรกเป็น

กรยานยนต์อยู่หน้าร้านซึ่งภายในรถกระบะตำรวจก็ตรวจค้นไปค่ะ

ตรวจสอบว่าเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุในช่วงวันเกิดเหตุหรือไม่
ก่อนจะเรียกตัวมาสอบสวนต่อไปค่ะ